ส่งข้อความมาบอกกันหน่อยเอ๊ะวันนี้
เนี่ยคุณสืบสกุลอยากชวนคุยเรื่องโครงการเราชนะเหลือเกิน
คือถามคุณผู้ชมเลยคุณผู้ชมบอกต่อมาหน่อยผ่านไลน์หน้าจอ
เราชนะหรือว่าตอนนี้เรายังแพ้อยู่
คือเมื่อวานโครงการเราชนะที่มอบสิทธิ์ให้กับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

หรือว่าพวกร้านทงฟ้าประชารัฐหรือร้านต่างที่เขาใช้สิทธิ์ได้
ไปหยิบของมาจากเชลล์มาจากชั้น

พอไปที่เคาน์เตอร์จะจ่ายเงิน
ปรากฏใช้ไม่ได้ฮะ
ใช้สิทธิ์โครงการเราชนะไม่ได้
อาจจะยังไม่ผ่านการลงทะเบียน
มันมีปัญหาเกิดขึ้นถึงขั้นจะต้องควักสตางค์จ่ายนับเหรียญกันเลยบางคน

ถามคุณผู้ชมแบบนี้นะว่า
วันนี้คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับโครงการเราชนะ
คนที่ได้สิทธิ์ไปแล้วได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปแล้วนะฮะ
คุณใช้สิทธิ์โครงการเราชนะในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของคุณได้หรือยังนะครับ

เพราะว่าเดี๋ยวเรารวบรวมเรื่องของปัญหาแล้วก็เรื่องของสิ่งต่างที่เกิดขึ้นจากโครงการนี้ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันหน่อยนะฮะ
คือเมื่อวานนี้ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับที่ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะฮะ
ซึ่งเป็นกลุ่มที่อาจจะได้รับสิทธิ์สองกลุ่ม
รองจากกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เขาก็เข้าไปเช็คเลยนะในเว็บไซต์โครงการไทยชนะเนี่ยนะครับเพื่อจะตรวจสอบสิทธิ์ ค่ะ
แต่หลายคนต้องผิดหวังเพราะระบบแจ้งกลับมาให้ท่านทราบบอกว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะนี้นะครับ
เพราะท่านเป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินเกินสามแสนบาทต่อปี

คุณเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่
เอาจริงนะก่อนหน้านี้มันเคยมีคนพูดประเด็นนี้อยู่แล้ว
เพราะอะไรถ้าเกิดว่านับย้อนไปเนี่ยปีภาษีหกสองคือปีหกสองนั่นแหละ

แล้วมาระบาดในบ้านเราประเทศไทยจริงคุณจำได้ไหมเจ็ดมีนา

เอาเป็นว่าตลอดทั้งปีหกสองเรายังมีการมีงานทำอยู่

แต่พอปีหกสามเท่านั้นเราเจอวิกฤตโควิดระลอกหนึ่ง
ทั่วโลกเลยก็กลายเป็นสิ่งที่เราได้รับผลกระทบในปีหกสาม
แต่ถ้าโครงการนี้เอาฐานภาษีปีหก
ซึ่งเรายังมีเงินอยู่มีรายได้อยู่
ไปคิดมันก็เป็นประเด็นเป็นปัญหา

หกสาม ใช่นี่ไงคือคำถามเพราะฉะนั้นมีคำตอบไหมคุณสืบสกุล
ทำไมไม่เอาปีหกสามที่มันเจอวิกฤตโควิดแบบหนัก
เรื่องนี้คือมีการชี้แจงออกมานะ
ทั้งเมื่อวานี้ทั้งจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วย
แล้วก็จากโฆษกระทรวงการคลังนะฮะ
ดูจากโฆษกระทรวงการคลังก่อนนะฮะ
นางสาวกุลยาตันติเตมิตรนะครับโฆษกระทรวงบอกว่า
เหตุที่ต้องใช้ฐานข้อมูลปีภาษี สองพัน
เนื่องจากข้อมูลภาษีของปี สองพันห้าร้อย
ยังอยู่ในขั้นตอนการยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้
บุคคลธรรมดาที่ยังไม่มีฐานข้อมูลของปีหกสามครบถ้วน
ถูกต้องคือจริงเขามีการขยายเวลา
ในการยื่นภาษีออกไปจนถึง สามสิบ มิถุนายนปีนี้
ครับปีหกสี่ ใช่ ดังนั้นฐานข้อมูลปีหกสามมาเลยไม่ครบ
ยังไม่มีอะ ก็เลยไม่รู้จะเอาฐานข้อมูลปี หกสาม
มาคิดในโครงการเราชนะได้อย่างไร

แต่พอย้อนเอาไปปีหกสองมันก็เลยกลายเป็นประเด็นนี้แหละ
เพราะว่าจริงโครงการเราชนะเนี่ยก็เพื่อชดเชยเยียวยา
ในช่วงของการที่มีปัญหาโควิดระบาดถูกต้อง
แล้วก็เป็นโควิดระลอกใหม่ระลอกหลังด้วย
เออทีนี้พอทางโฆษกระทรวงการคลังบอกแบบนี้เนี่ยนะคะ
ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง

บอกว่าจะหาแนวทางช่วยเหลือคนที่ได้รับความเดือดร้อน

ซึ่งซึ่งอาจจะไปอยู่ในกลุ่มตกหล่น
ดังนั้นถ้าสมมติเกิดใครไปตรวจสอบสิทธิ์เราชนะแล้ว
แล้วก็ถูกแจ้งว่าคุณไม่ได้รับสิทธิ
เพราะเป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน สามแสน บาทในปีภาษี หกสอง เนี่ย
คุณสามารถที่จะยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้
เริ่มวันจันนี้เลยนะแปดกุมภาพันธ์นี้
แต่ทีนี้คนก็ถอนหายใจอีก
บอกว่าโอ้โหก็เข้าไปลงทะเบียนแล้ว
ใช่ รอรับสิทธิ์แล้วพอประกาศออกมาแบบนี้
เมื่อไหร่จะทบทวนเสร็จเมื่อไหร่จะได้ตังค์

แต่ว่าความเดือดร้อนของคนคือตอนนี้มันรอไม่ได้ไงถูกไหม
นี่แหละครับสำหรับอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะ
กลุ่มเปราะบางแล้วก็กลุ่มที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเมื่อวานก็เป็นปัญหาเหมือนกัน
เราแยกแยะเป็นกลุ่มแล้วกันนะครับ
เอากลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อน
อันนี้จะเป็นกลุ่มแรกนะคุณนะ
กลุ่มแรกที่ได้มีสิทธิ์ในโครงการเราชนะทันทีโดยอัตโนมัติ
ก็คือตังโอนเข้าเลยเมื่อวานนี้
ล้านแปดแสนคนแต่เงินไม่ได้โอนทั้งหมดนะ
ไม่ได้โอนทั้งหมดยอด เจ็ดพัน บาท
เขาค่อยทยอยโอนนะครับทุกวันศุกร์ เป็นรายสัป

แต่เมื่อวานี้หลายคนรอนะฮะตั้งหน้าตั้งตารอ
เพราะว่าโอนรอบแรกก็ประมาณ หกร้อยเจ็ดร้อย บาท
คือมี หกร้อยเจ็ดสิบห้า สำหรับคนที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี
คนที่มีรายได้ไม่เกินเกินหนึ่งแสนบาทต่อปีจะได้เจ็ดร้อยบาท

เราก็ต้องรับฟังเงื่อนไขตรงนี้ด้วย
อย่างเช่นร้านทงฟ้าประชารัฐกะจะซื้อของเลยนะฮะ
เพราะว่าพอได้รับสิทธิ์เงินโอนเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ก็จะไปใช้สิทธิ์นี้ในโครงการเราชนะ

ปรากฏว่าอ้าวไม่ผ่าน

ก็เลยกลายเป็นประเด็นนะครับที่คนก็โวยเหมือนกันนะครับ
ว่าบอกว่าไหนเงินเข้าแล้วไม่ใช่เหรอ

ใช้สิทธิ์ในโครงการเราชนะได้แล้วไม่ใช่เหรอ
แต่ทีนี้ทำไมเงินมันถึงไม่มา
ใช้ในเครื่องรูดบัตรก็รูดไม่ได้นะครับ
พลิเคชันถุงเงินของร้านค้าเนี่ย
ก็ใช้ไม่ได้กับโครงการเราชนะ
มันก็เลยเป็นประเด็นนะฮะทักท้วงไปยัง
ของธนาคารกรุงไทยแล้วก็เว็บของเราชนะเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าช่วงบ่ายธนาคารกรุงไทยแล้วก็กรุงไทยแคร์ที่เขาทวิตออกมาเนี่ย
แจ้งแบบนี้ขอปิดระบบการใช้สิทธิ์ในโครงการเราชนะ
เพื่อปรับปรุงระบบให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ
เรื่องนี้นะฮะชาวบ้านเขาผิดหวังยังไงบ้าง
เราก็ไปพูดคุยกับชาวบ้านที่นครราชศรีมานะครับ
เพราะชาวบ้านที่นี่บอกว่าก็ตั้งใจเดินทางไป
แต่ระบบธนาคารกรุงไทยล่มตั้งแต่เวลาเที่ยง
ทำให้การใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในโครงการเราชนะเนี่ย
มันใช้ไม่ได้เสียบบัตรแล้วทางร้านค้าแจ้งมาบอกว่า
มีเงินอยู่ในระบบเราชนะศูนย์บาท
เมื่อเลือกซื้อของมาแล้วก็เลยจำเป็นแล้วฮะ
ต้องบางคนเอาไปคืนใส่เชลล์ใส่ชั้น
บางคนก็ยอมจ่ายค่าสินค้าด้วยเงินสดควักกระเป๋าออกมาจ่าย
ทีนี้ต้องเสียเงินเสียทองอีกเสียความรู้สึกอีก
ซึ่งชาวบ้านก็ฝากไปถึงหน่วยงานที่ดูแลระบบ
ช่วยทำให้ดีหน่อยเพราะประชาชนมีความเดือดร้อนนะครับ
ขณะที่มีการแชร์โพสต์ของผู้ชายคนหนึ่งประกาศว่า
มีร้านไหนรับจำนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนบ้างไหมครับ
ผมเดือดร้อนหนักผมอยากใช้เงินสดนะฮะ
เดือนนี้รัฐบาลแจก เจ็ดพันห้าร้อย บาทในโครงการเราชนะ
แต่ใครก็ตามที่รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผมรับจำนำไว้เนี่ย
ผมขอแลกเป็นเงินสดแค่ ห้าพัน บาท
คือยอมขาดทุน สองพันห้าร้อย เพื่อต้องการเงินสดไปใช้จ่ายก่อน
ผมจะเอาไปเสียค่าน้ำค่าไฟครับ
เอาบัตรของผมไปใช้จ่ายได้เลย
ผมขอแค่ห้าพันบาทผมจะเอาไปเสียค่าน้ำค่าไฟ
และค่าใช้จ่ายอื่นที่จำเป็นต้องใช้เป็นเงินสด

นี่แหละครับทีนี้ฮะทางธนาคารกรุงไทยเขาว่ายังไงบ้างคุณ
เมื่อวานทวิตมาตอนบ่ายบอกว่าขอปิดระบบปรับปรุง

ก็ทวิตมาอีกบอกว่าท่านสามารถใช้สิทธิ์โครงการเราชนะ
สำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เมื่อวานตอนเย็นใครไปลองแล้วบ้างฮะ

แต่ทีนี้กรุงไทยแจ้งมาแค่แป๊บเดียว

อีกสักประมาณไม่ถึงชั่วโมงหลังจากที่ทวิตตอนหกโมงเย็นเนี่ยนะคะ
ก็แจ้งมาบอกว่าเพื่อยกระดับการให้บริการ
ธนาคารจะทำการปรับปรุงระบบการชำระสิทธิ์โครงการเราชนะ
ในวันเสาร์หกกุมภาเนี่ยตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงหกโมงเช้า
แล้วสิ่งที่มันไม่สามารถทำธุรกรรมได้ชั่วคราว
การชำระสิทธิ์เราชนะผ่านแอปพลิเคชันถุงเงิน
ส่วนบริการอื่นใช้ได้ตามปกตินะคะ
แต่เราก็นี่แหละมองไป ในประเด็นโครงการเราชนะ
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มแรกที่เขาได้รับเงินเนี่ยนะฮะ
ตกลงแล้ววันนี้จะใช้ได้หรือยัง

เพราะฉะนั้นเลยจะให้คุณผู้ชมช่วยกันส่งข่าวเป็นกระบอกเสียง

โคราชยังใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในโครงการเราชนะ

ยังไม่ได้ เนี่ยเพิ่งส่งเข้ามาทางไลน์หน้าจอเนี่ย
พื้นที่อื่นเป็นยังไงบ้างส่งมาบอกกันหน่อยนะคะ
คุณปุ๊บอกว่าเมื่อวานใช้มาแล้วใช้ได้
คุณผู้ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช่ไหม

ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในโครงการเราชนะใช่ไหมฮะ
ถ้าใช้ได้ใช้ได้ที่ไหนบอกต่อบอกจังหวัดมาด้วย
คุณผู้ชมฮะเราก็รออยู่ว่าทางกรุงไทยแคร์
เขาจะทวิตออกมาอย่างไรอีกนะฮะว่า
วันนี้ท่านสามารถใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในโครงการเราชนะได้แล้ว

จากโครงการเราชนะไปเรียบร้อยแล้ว
สำหรับผู้ที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มแรก
ยังมีปัญหาในการใช้เงินในบัตรอยู่

ไม่ว่าจะคนที่เคยมีสิทธิ์โครงการคนละครึ่งโครงการเราเที่ยวด้วยกัน

เพราะญาติผมบางคนบอกว่าได้รับสิทธิ์แล้ว
แต่บางคนก็บอกว่าฐานภาษีปีหกสอง
คุณมีรายได้เกินสามแสนบาทอันนี้คุณต้องไปยื่น
ยื่นคำร้องอีก ถูกต้องยื่นวันที่แปดกุมภาส่วนใคร
ที่บอกว่าเพิ่งลงทะเบียนไปเมื่อ ยี่สิบเก้า มกราคม
เป็นกลุ่มใหม่ที่ไม่เคยลงทะเบียนไม่เคยมีแอปเป่าตังค

เดี๋ยวรอเช็คสิทธิ์วันจันทร์ที่แปดกุมภาพันธ์นะคะ

เออนะฮะค่อยทยอยกันไปนะฮะ อีกโครงการหนึ่งมสามสิบสามเรารักกันจ้ะ ค่ะ
ชื่อโครงการก็ฟังแล้วอบอุ่นใจดีนะคะ
สำหรับผู้มีสิทธิ์ประกันตนประกันสังคมเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ก็จะมีเงื่อนไขในรายละเอียดของโครงการนี้อยู่เหมือนกัน
โดยนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
บอกค่ะว่าหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเยียวยาประชาชน
ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม
มีผู้เข้าหลักเกณฑ์ประมาณเก้าล้านสองแสนคนนะคะ
จะจ่ายให้คนละ สี่พัน บาทไม่ได้จ่ายทีเดียวนะคะ
แบ่งจ่ายสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท

เพื่อที่จะรับเงินใช้จ่ายผ่านตรงนี้ด้วย

ส่วนไทม์ไลน์ของโครงการมาตราสามสิบสามเรารักกันนั้นนะคะ

เสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
จากนั้น สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
นะคะภาษาไทยตามตัวนี้เลยค่ะ
จากนั้นวันที่หนึ่งถึงเจ็ดมีนาคม

ถัดไป แปดถึงสิบสี่ มีนาคม
จะให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม
ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค์
มีนาคมถึงห้าเมษายน
เงินจะเริ่มจ่ายเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังค์

และสุดท้ายวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพัน

โครงการนี้ก็จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นเหมือนกัน
ก็คุณผู้ชมก็ต้องเช็คดูสิทธิ์ของท่านด้วยนะฮะ
สำหรับคนที่อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับ

ท่านต้องมีเงินฝากไม่เกินห้าแสนบาท
แต่ว่าหลายท่านบอกว่าถ้ามีแล้วไปถอนเลยได้ไหมตอนนี้
คือไม่ได้นะฮะเขาคิดฐานเงินฝากในบัญชีของท่าน
ตั้งแต่เมื่อปลายปีที่ผ่านมาคือปลายปีหกสาม
ดังนั้นถ้าท่านจะไปถอนวันนี้ถอนพรุ่งนี้

ถ้าท่านมีเงินอยู่แล้วท่านก็แบ่งปันให้คนที่เขามีความเดือดร้อน
กัน แต่ก็จะมีกลุ่มที่ไม่ได้เก็บเงินเอาไว้ในบัญชีนะคุณ
ที่แบบว่าไปลงทุนอื่นไปซื้ออะไรสลากออมสิน
ไปลงทุนในพวกแบบกองทุนต่าง
แต่เขาก็ถือว่าการลงทุนมีความเสี่ยง

คือเขาไม่ได้นับรวมนะดูเฉพาะแต่บัญชีเงินฝาก

อันนี้สำหรับโครงการมสามสิบสามเรารักกันนะครับ

อีกโครงการหนึ่งคนละครึ่ง
เมื่อวานเจอปัญหาที่เกิดกับแม่ค้าท่านหนึ่งนะครับ
โวยโครงการคนละครึ่งบอกว่าได้เงินที่รัฐโอนมาให้ไม่ครบ
แถมถูกเจ้าหน้าที่ธนาคารโทรมาด่ามาตำหนิอีกนะฮะ
ตอนนี้เธอบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องชี้แจงเรื่องนี้นะฮะ
โดยแม่ค้าท่านนี้นะครับก็เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อว่าเจ๊อา
ที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนะครับ
คือเจ๊อาร้องผ่านสื่อว่าเงินที่โอนมาในโครงการคนละครึ่ง
ไม่ครบจำนวน ในการขายก๋วยเตี๋ยวของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานะ ครับ ค่ะ ใช่
เธอบอกวันนั้นทั้งวันเนี่ยเธอขายก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
รวมแล้วยอดที่เธอขายได้ สี่ร้อยสี่สิบ บาท
ที่มีคนใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งมาซื้อของ
ดังนั้นนะครับเธอก็ต้องได้รับเงินโอนจากรัฐมาครึ่งหนึ่ง

เธอได้รับเงินโอนครั้งแรกสองร้อยยี่สิบบาท
แต่ครั้งที่สองเงินเข้ามาเพียงหนึ่งร้อยสี่สิบบาท

จริงมันต้องโอนมาสองร้อยยี่สิบบาทสองรอบ
มันถึงจะรวมเป็น สี่ร้อยสี่สิบ บาทครบ
ตามจำนวนที่แม่ค้าเขาตรวจเช็คบัญชีการซื้อการขายในวันนั้น
แต่ว่าของเจ๊อาเนี่ยคือโอนมารอบแรกตอนตีสามเจ็ดนาทีไง
แล้วก็โอนมาอีกรอบหนึ่งตอนเย็นคือตอนประมาณสี่โมงเกือบครึ่ง

โอนมาเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบไงที่บอกว่าขาดไปแปด
คือเจ๊อาบอกว่าเวลารัฐเขาโอนให้เขาจะโอนแบบนี้แหละ

อีกวันในช่วงตั้งแต่เช้าถึงเย็นจะโอนอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะมีบัญชี
รายรับรายจ่ายของเขาก็คอยตรวจสอบนะครับ
ว่าแต่ละวันแต่ละวันเขาขายได้เท่าไหร่

แต่ปรากฏว่าเจ๊อาบอกว่าเงินมันมาไม่ครบ
แล้วก็ร้องสื่อสื่อก็นำเสนอเรื่องนี้ไปนะฮะ
หลังจากมีการนำเสนอข่าวไปแล้ว
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารของรัฐแห่งหนึ่ง

อาก็นึกว่าอ๋อโทรมาเคลียร์

ต่อว่าในเรื่องที่เจ๊อาร้องเรียนไป
เจ้าหน้าที่ธนาคารอ้างว่าร้านคุณเนี่ย
ขายได้ในยอดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมแค่ สามร้อยหกสิบ บาท
จะมาบอกว่าธนาคารโอนให้ไม่ครบได้ยังไง
อาพยายามอธิบายนะขอความชัดเจนจากธนาคาร
เจ๊อาก็อธิบายบอกว่าในแต่ละวันเนี่ย
อาก็ทำบัญชีอย่างครบถ้วน

ทุกสตางค์เลยฮะไอ้ที่ขายไปเนี่ย
บาทยี่สิบบาทจดมาหมดเลยนะฮะ
และทีนี้ก็เถียงธนาคารไปบอกว่า
ถ้าเจ๊ขายได้แค่สามร้อยหกสิบบาท
แต่ครึ่งแรกที่ธนาคารโอนให้ สองร้อยยี่สิบ บาท

มันเท่ากับครึ่งหนึ่งของ สี่ร้อยสี่สิบ บาทแล้วไง

เจ๊อาก็เลยเถียงไปแล้วธนาคารโอนมาทำไมสองร้อยยี่สิบบาท
มันคือ สี่ร้อยสี่สิบ บาทใช่ไหมในยอดเต็ม
นี่แหละฮะปรากฏว่าคุยกันสิบห้านาที
ไม่เข้าใจกันเถียงกันอยู่แค่นี้แหละ
คุณขายได้ สามร้อยหกสิบ บาท เจ๊อาบอกขายได้ สี่ร้อยสี่สิบ บาท

ตอนนี้ยังคาใจอยู่เพราะเจ้าหน้าที่อธิบายไม่ชัดเจน
และใช้อารมณ์ในการพูดคุยกับผู้ใช้สิทธิ์ด้วย

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหานี้หน่อย
คือเห็นใจพ่อค้าแม่ค้าถ้าเกิดต้องมาเจอแบบเจ๊อา
คือเขาไม่ได้สนใจหรอกว่าเงินมันจะเท่าไหร่
แต่ถ้าเกิดว่าระบบมันผิดพลาดจริงมันควรจะแก้ไขถูกไหม
เพราะว่าไม่รู้ว่าเจอแม่ค้าคนอื่นจะเจอปัญหาแบบเจ๊อาอีกหรือเปล่า
พ่อค้าแม่ค้าคนอื่น สิบ บาท ยี่สิบ บาทก็มีความสำคัญนะคุณ

ใช่ค่ะยิ่งของกินของใช้นะคะเป็นของจำเป็นเงินแต่ละบาท
เขาก็มีคุณค่าทั้งนั้นอยากจะเก็บให้หมดอะ
ใช่เล่าข่าวแรกก็เริ่มเครียดแทนประชาชนเหลือเกิน
พอคุยไปคุยมาข่าวนี้ยาวเลยคุณผู้ชมฮะ
เรื่องแบบใกล้ตัวเราปากท้องชาวบ้าน

แต่คนก็มีปัญหากันเยอะก็คงต้องฝากกัน

ที่ออกมาเป็นข่าวคราวทุกกรณีเนี่ยนะครับ